แบงค์วงแคสใช่ไหมฮะก็ล่าสุดนะครับผมนะฮะ
ก็พุ่งเป้าไปที่หนุ่มแฮกครับนะฮะมือกีต้าของวงก็มีเป้า
ชี้เป้าว่าสาเหตุยุบวงร่ายยาวแจงผมมีอาชีพเป็นนักร้องนี่ครับ
หนุ่มแฮกนะครับทำเอาแฟนเพลงช็อกไปตามกันหลังจากแฮกถาปนานะครับ
มือกรีต้าของวง Clash เนี่ยได้โพสต์คลิปผ่าน เฟซบุ๊ก แจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่า
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันสุดท้ายของปี และเป็นวันสุดท้ายของวง Clash ที่จะได้เล่นด้วยกันนะครับ
มีเสียงไหมฮะ อ่าไปฟังฮะ พี่แบงค์อยากจะกลับไปทำอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่า มันคงถึงเวลาแล้วมั้งที่เราอาจจะ รออะไรแบบ
รอไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะแบบว่ารอการกลับมาอีกครั้งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะเล่นกับ Clash นะครับ แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ล่าสุดครับหนุ่มแบงค์นะฮะ
ได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่าขอชี้แจงและอธิบายดังนี้นะครับ
จากข่าวที่วงแคลชยุบวงเนี่ยและเพราะผมเนี่ยอยากไปออกอัลบั้มเดียว
จริงเท็จเป็นอย่างไรอ่านอย่างละเอียดใต้โพสต์นี้นะครับผม
หลังจากกลับมารวมวงผมไม่เคยเสนอให้แคลสพักวงหรือว่ายุบวงเลย
ปีหกหนึ่งครับหลังจากคอนเสิร์ตจบลงและทัวร์คอนเสิร์ตกันต่อ
สมาชิกบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่
เพราะว่ามีหน้าที่การงานส่วนตัวที่ต้องรับผิดชอบพอสมควรนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจแล้วเพราะช่วงที่แยกกันไปเนี่ยก่อนหน้านี้
ทุกคนมีหนทางของตัวเองชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปได้อยู่แล้ว
จึงมีการประชุมพูดคุยกันเรื่องวาระและก็ระยะเวลาของวงนั่นเองนะครับนะ
แล้วก็ปีหกสองในที่ประชุมได้มีการเสนอกันว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไป
จึงสรุปว่าทางวงจะทัวร์กันไปอีกสองปี และพักวงนะครับ อืม
ไปหาแรงบันดาลใจและกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองจึงค่อยกลับมารวมกันอีกครั้ง
ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจและอีกนะครับเพราะวงดนตรีก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นนะคะ
ปีก็ได้ผลสรุปก็คือพักวงนั่นเองครับผม
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเหมือนเขาที่เคยพักวงกันไปประมาณสิบปีแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่

ใช่ มันคือ ครอบครัวแหละ นะครับ ใช่ เหลือเกินเนาะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา